คุณผู้ชมค่ะมาดูกันต่อกับภาพนี้นะคะ ตลกชื่อดังพี่โหน่งชาชาชาแกได้โพสต์เอาไว้นะคะ
หลายคนก็ตกอกตกใจค่ะเพราะว่าพี่หน่งแกโพสต์เหมือนตัดเพาะเหมือนท้อแล้วอะ
ภาพนี้เลยนะคะพี่โหน่งโพสต์เอาไว้นะคะเกี่ยวกับร้านบะหมี่ของตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
เป็นภาพพี่โหน่งนั่งอยู่ที่ร้านบะหมี่นะคะชื่อบะหมี่โหน่งนั่นแหละคุณผู้ชมนะคะ
อย่างที่ทราบกันนะคะร้านนี้เป็นธุรกิจหลักของแกเลยเปิดมาหลายปีแล้วนะคะแล้วก็ฮอตฮิตมากนะคะ
กติคนเต็มมาก จริงได้รับความนิยมมากทีเดียวค่ะ
แต่ดูจากภาพที่พี่หน่งโพสต์ไว้นะคะบรรยากาศในร้านตอนนี้ก็ค่อนข้างเงียบเหงาค่ะ
แถมแคปชั่นอ่านแล้วก็ทำเอาใจวิวเหมือนกันค่ะพี่โหน่งบอกว่าหมดลมหายใจทุกอย่างมันก็ไม่ใช่ของเรา
นี่นะคะคำคำนี้คุณผู้ชมหลายคนก็โอ้คาดเดากันว่าพี่โหน่งแกแบบท้อแล้วหรือเปล่านะคะ
แต่งานนี้นะคะไตรภาพก็มีคนเข้ามาส่งกำลังใจมากมายเลยค่ะบันเทิงไทยรัฐนะคะได้โทรศัพท์สอบถามพี่โหน่งเนี่ยค่ะ
ก็ได้รับการยืนยันจากคนใกล้ชิดนะคะว่าจริงแล้วการโพสต์แคปชั่นนี้คือจริงพี่โหน่งมีเจตนาที่จะให้กำลังใจคนที่อยู่ในภาวะยากลำบากเท่านั้นค่ะ
ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไปกว่านั้นล่ะค่ะส่วนที่ร้านก็ต้องยอมรับตรงนะคะว่าเป็นไปตามภาพตามสภาพเศรษฐกิจนี่แหละค่ะ
เพราะว่าอยู่ในสถานการณ์โควิดก็คนมันก็น้อยอยู่แล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันก็กระทบกันหมดทุกภาคส่วนจริง
คนทำมาค้าขายก็พูดตรงเรายังไม่กล้าออกจากบ้านไปซื้อของกินเลยอะ
ถูกต้องมันก็กระทบไปหมดนะคะทั้งแม่ค้าคนขายของรวมถึงลูกค้าเองด้วยนะคะ
คือชีวิตตอนนี้มันไม่ปกติแต่ว่าเราก็ต้องพยายามอยู่กับมันให้ได้ต้องรอดยังไงก็ต้องรอดจริงๆในยุคนี้คุณผู้ชม